เขาจะมีความต้องการสารอาหารค่อนข้างเยอะ
ถ้าเทียบแล้วเนี่ยต่อน้ำหนักตัวอาจจะเยอะกว่าพวกเราซะด้วยซ้ำ

เบอร์ปี้ เป็นยังไงพี่? เออ

ก็เป็นเรื่องของขาเพิ่มเข้ามา